สนับสนุนโดยสมาร์ทซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดหอมขจัดคราบฝังแน่นลดกลิ่นอับชื้น
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะกลับมาเจอกันหลังเคารพธงชาตินะฮะ เมื่อวานคุณหนุ่มเขาฝากอะไรไว้ถึงคุณแม่ไหมไม่มีนะ
เขาก็บอกว่านี่แหละก็อุ้ยมดดำเขาดีมากเลยเขาไปทำบุญเขาไปไหว้พญานาค ก็ดีมากสิ
ก็นางรอแหนมเนืองไงเธอ เธอไม่รู้ฉันลงจากเครื่องฉันต้องเรียกเอาแหนมเนืองมาให้นางที่นี่เธอไม่รู้เหรอ นางอยาก อยากจะเอา พี่หนูลงจากเครื่องบอก ต้อง กินต้องกิน
โทรที่โทรหาหนุ่มนั่นแหละอยู่ไหนอยู่ไหนจะรอแหนม
เนืองหมูยอ เขาพูดว่า ลืมเหรอ ว่าไงคะ

เขาขึ้นเครื่องเขาไม่เคยปิดโทรศัพท์

คุณไอ้ม้ามาเมาฉันว่าไหว้หินไหว้เหินนะ
เออก็ว่าหินไง เจอ

แบบจริง นี่ไง น่ากลัว นี่นี่

นี่เขาบอกว่าเป็นคล้ายเสียญพญานาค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

ขึ้นมา จนกว่าเมืองใหม่จะเกิดขึ้นมาเมื่อก่อนเมืองที่เขาอยู่กันเนี่ยตลอดระยะเวลาเนี่ยมันชื่อ มันเป็นแค่อำเภอบึงกาฬพี่นึกออกไหม อำเภอบึงกาฬมันอยู่ใน จังหวัด หนองคาย แล้วจากหนองคายก็แยกเป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดคือจังหวัด บึงกาฬ แอืม อ่า ยังไม่เป็นจังหวัด อ่า ใช่เพิ่งจะเป็นจังหวัดจังหวัดบึงกาฬ ล้วปรากฏว่าหลังจากจังหวัดบึงกาฬปุ๊บเราย้อนกลับไปเมื่อก่อนคุณชัย

อยู่ที่ลาว อยู่ที่ ลาวปรากฏว่า เพิ่งเจอหัวได้ไม่ถึงเดือนนะฮะ ถูกแล้วตรงจุดตรงหัวน่ะก็เป็นเวลาที่พระปฏิบัติมีหลวงปู่วงหลวงปู่อ๋อหลวงปู่คำพันธ์ หลวง ปู่คำพันธ์เป็นที่ปฏิ เมื่อก่อนพระทางอีสาเออเออเออที่เธอเล่าที่เธอไปไหว้นะ อ๋อหลวงปู่คำพันธ์ไป นี่นะนี่ คือหัว นเหนือเขาก็จะแบบว่ามาปฏิบัติธรรมแล้วก็จะมาชนะกิเลสกัน ชนะกิเลสกันตรงนี้พี่
แล้วคนก็บอกเห็นเป็นเงา ก็ไปแล้วก็ต้องถ่ายอีแจ็คถ่ายให้ไงคุณแม่คุณแม่อีแจ็คจัดจัดฉากให้ฉันใหญ่นะ ถ่ายรูปแอป คุณแม่ คุณแม่ ขอขอเรื่องอะไรอะ
ก็ขอการงานขออะไรอย่างเงี้แล้วคนเขาก็บอกว่ารูปเนี้ยมีเงามันก็แบบ
แต่เขามันก็ค่อยมีแสงอยู่แต่วันนี้ มันไม่อย่างคำชโนธคุณเดินเข้าไปเลยถูกต้องไหมฮะ อันนี้คุณเผื่อใจเลยนะว่า อ่า
ขึ้นเขา มันยังไม่มีอะไรเลยคุณจะต้องขึ้นเขากันให้ได้ยังไม่
ที่เที่ยวแล้วก็ขอร้องว่าอย่าเพิ่งไปทำของเขาสกปรกเถอะ
พี่ถ้า พี่ไป เอางี้นะถ้าพี่เป็นคนรักธรรมชาตินะมัน ชัน
มอสสวยมากคือแล้วพวกเธอจุดทูปแล้วจะไปไว้ไหนไม่เอาเข้าไปเลยไม่มีจุดข้างนอก
ไม่ควรจะเอาอะไรขึ้นไปเลยท้องไม่ต้องไปแป้งอย่าไปเลย เขาบอกขอร้องและอย่างหนึ่งคือเขากลัวว่า ตรงเนี้ยถ้าสม ดีมาก
ครูบาอาจารย์ของประเทศไทยเราอะ ไปปฏิบัติกันเขาก็จะมีผาอยู่ผาหนึ่งที่เขาเรียกว่าผาวัดใจ ไปปฏิบัติ
ฉันเห็นเธอกับแจ็ค เหมือน ที่แบบว่าเป็นยื่นไปนะ เมื่อก่อนเนี่ย
เหมือนภาพแต่งเลยเนอะพี่เหมือนภาพแต่งแต่พี่ต้องไปเองพี่
ไม่ทีแรกแบบเขียนไอ้แจ๊คก่อนไงเชื่อมันแต่ง ก็ไอ้แจ๊คถ่ายให้มันทำนั่นแหละ
ฉันเห็นอาจารย์อุ้ยอุ้ย ไปนั่งสมาธิ ไปด้วยทุกคนขึ้นไปหมดเลย
นี่ก็คือเอาง่ายว่าผาตรงนี้เมื่อก่อนครูบาอาจารย์ทั้งหลายของประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่วงหลวงปู่คำพันธ์หรืออะไรอย่างนี้
ยังหวาดเสียวเลยเขาจะไปนั่งตรงนี้เพื่ออะไรรู้ไหม
ฝึกจิตตัวเองเขาจะไปนั่งตรงริมเนี่ยถ้าสมมุติจิตไม่นิ่ง
ก็จะตกลงไปเลย อยู่ห่างจากถ้ำเยอะไหม เดินทะลุ
แต่ละที่ก็จะห่างกันพอสมควรพี่แต่ละที่จะห่างกันพอสม
ไม่ได้เป็นลาบใช่ไหมเป็นสูงต่ำ ก็ขึ้นไปสูงสุดของภูเขาอะ
นับแล้ว นะขึ้นไปสูงสุดของภูเขาอะก็ติดตามกันแล้วกันเดี๋ยวเร็วๆนี้
นุโมด้วยนะจ๊ะ ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะลุยได้ขนาด นี้ เออใช่ ถ้าไปได้ถึง ขนาดนั้น

มดดำเล่าเรื่องเจอดีโดยไม่ได้ตั้งใจนะเอามาดูเรื่องนี้นะคะ
หนุ่มคนนึงเขาวิ่งราวเงินแสนจากพนักงานที่ร้านทองในห้างดัง
ย่านพระรามสองก็เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสนท่าข้ามก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีชาย
หนุ่มคนนึงรูปร่างสูงผอมอายุก็ สามสิบถึง สี่สิบ ปีนะคะเดินเข้ามา ในร้านนี่คอยดูนะเดินเดินมา
แล้วก็กระชากมือไปจากพนักงานแล้วเห็นไหมฮะตกอยู่ปึกนึงเงินก้อนนี้คือหนึ่งแสนบาท
เอา ไปเลยเหรอ ตกมาปึกหนึ่งฮะตกไปหมื่นนึงเนี่ยตกไปหมื่นนึงนะฮะก็พนักงานยืนนับเงินเตรียม
จะจะให้ลูกค้าเอาทองมาขายช่วงนี้ทองทองราคาสูงนะพอวันนี้เนี่ย
หน้าที่ตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเก้าแล้วก็สนท่าข้าม
จับกลุ่มคนร้ายคนนี้ได้แล้วนะคะทราบชื่อคือนายชัยพิทักษ์อายุสามสิบเจ็ดปี
จับกลุ่มตัวได้ที่คลินิกฟอกไตแห่งหนึ่งย่านบางขุนเทียน
สอบสวนปรากฏว่าคุณชัยพิทักษ์เนี่ยนายชัยพิทักษ์เนี่ย
มีอาชีพขายปลาหมึกย่างที่เขาป่วยต้องฟอกไต
ไม่มีเงินฟอกไตก็เลย เนี่ยคิดไม่ออก มา หยิบเลยเพราะก็เลย ต้องมา
เพราะเห็นว่าเขาถือเงินอยู่หนึ่งแสนบาทก็คว้าไปเลย
ก็ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ออกจากห้องเช่าที่บริเวณนั้นแหละ
ซอยสแกงามไม่ได้ไกลจากที่ห้างนี้เท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็นั่งวินมาก่อเหตุแล้วจากนั้นเขาก็จะเอาเงินไปรักษาที่คลินิกเมื่อ
เมื่อวานนี้เขาไปเนี่ยไปถึงคลินิกแล้วตำรวจไปจับได้ที่คลินิก
กำลังจะไปรักษาตัวก็ตำรวจก็ต้องก็ไปเจอตัวก่อน
ก็ยังไม่ได้ฟอกนะฮะตอนนี้ก็ต้องจับตัวจับตัวไป
ก็บริเวณนี้พี่เป็นคลินิกบริเวณบางขุนเทียนค่ะ
คลินิกฟอกไตนั่นน่ะสิ
เอาเงินไปฟอกไตแล้วตอนนี้จะได้ฟอกไหมเนี่ย ชีวิต เนี่ยแล้ว ตัวเอง
ก็คือมันง่ายได้ทุกคนตอนนี้เขาบอกว่า นับตั้งแต่พศนี้เป็นต้นไปทุกคนระวังตัวเองหมดเลยนะ ไม่มีเงิน
ในช่วงที่ทองมันแพงขนาดนี้อย่างที่บอกว่าวันนี้ประวัติศาสตร์เห็นไหมฮะ
ทองขึ้นเร็วลงเร็วพอสมควร
นี่ลงเหรอ วันนี้ก็ลงมานิดหน่อยนะแต่มันก็ทะลุ
ถ้าสมมุติมันเป็นประวัติศาสตร์ในรอบแปดปีพี่
ที่ทองมันทะลุออกไปถึงสามหมื่นกว่า
อย่างนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ในรอบแปดปีจริงนะ

บางทีโอเคใส่ทองตอนนี้ต้องระวังจริง
เพราะว่าทองก็เป็นสิ่งอะไรที่มันเปลี่ยนเป็นเงินได้เร็วที่สุด
ฉันอยู่ยุคทองยังไม่ถึงหมื่นมานะเนี่ย
เมื่อก่อนซื้อห้าสิบตังค์นี่สองพันเจ็ดนะเถอะ

เด็กมากอะร้อยเออหลักร้อยเนี่ยไม่น่าเชื่อ
เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวก่อนเมื่อก่อนฉันเล่นเล่นละครใหม่ต้องซื้อทีละห้าสิบตังค์เก็บไว้
เพราะว่าผู้ใหญ่เขาจะบอกกันซื้อทองเก็บไว้

พวกเธอไม่ทันใช้สตังค์ที่เป็นรู
ไม่ทันค่ะแต่ว่าเห็นนะ

น้ำแข็งกด สตังค์หนึ่ง สตังค์หนึ่ง
เอางี้นุ่นวรนุษย์เมื่อก่อนเล่นละครทีก็ซื้อทองเก็บ
อันนั้นนางเอกน่าจะซื้อเป็นบาทอะ

ก่อนที่นุ่นวรนุษย์จะแต่งแต่งงานกับคุณตอส

ก่อนแต่งงานกับคุณตอสอีกมีเงินสร้างคอนโดขายตั้งแต่ดารา
เขาจะสอนกันเพราะทองไม่มีวันตก
พวกเขาเก็บเก็บเก็บเล่นละครเก็บเรื่องเขาเก็บ

ไม่ต้องอะไรหรอกเมื่อก่อนศึกสิบสองราศีเนี่ยแจกทอง
ศึกสิบสองราศีหนุ่ยเคยได้ไปเลยอะ มีมี
เขาก็จะถามว่าเอาเงินสดหรือจะเอาทองคะ
ฉันก็จะตอบว่าอ๋อเงินสดสิคะทองเอาไปทำไม
จริงเพราะเมื่อก่อนไปรายการไหนก็จะได้ทองถูกป่ะ
เมื่อก่อนตอบคำถามถูกทีนึงได้ทองเส้นหนึ่งนะ
เวทีทองซูโม่กิ๊กกับหม่ำอะแจกเป็นแบบ เส้นเลยนะ เป็นกิโล
ใส่มืออย่างนี้ตอบคำถามถูกใส่มืออย่างนี้เลย ใช่

ดาวน์รถได้ตอนนั้น ต้องแหละศึกสิบสองราศี
เมื่อก่อนที่ไปบอกนี่ยังได้ทองจริง

ตอนนี้จบแล้ว

เพราะว่าตอนนี้ก็ขายแต่สองหมื่นห้าแล้วล่ะ
ว่าเอ้ยมีเงินออกมาขายในตอนนี้สามหมื่น

นี่มาบังข่าวไปสองสามวันกลับมาแล้ว
วันนี้บ้านกกอกเราหยุดชมพู่สักแป๊บ

ชาวบ้านบ้านกกอกเนี่ยหายตัวไป

เขาเรียกว่าภูเหล็กไฟใช่ไหมน้อง

เขาเรียกว่าอะไรกันนะภูเหล็กภูเหล็กไฟ

ที่เขาไปตามหาชมพ่งชมพู่กันเนี่ย
ซึ่งทุกคนก็ยืนยันว่าการเดินขึ้นภูเหล็กไฟเนี่ย

ปรากฏว่าหญิงชาวบ้านกกอกเนี่ย

เจอแล้วสภาพเนี่ยอิดโรยอยู่ริมห้วยเลย

อายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวบ้านกกอกเนี่ย

รอยต่อระหว่างภูกระโล้นจังหวัดมุกดาหารกับน้องสาว
ปรากฏว่าก่อนจะแยกย้ายกันค้นหาเนี่ย
กระทั่งช่วงค่ำก็มีฝนตกนะครับ
น้องสาวก็จะตะโกนหาพี่อันนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้น
หน้านี้ก็พบว่าเฮ้ย พี่สาวหายตัวไปไหนอะ ก็เลยในที่สุดนะ เอาแล้วไง
ตอนนั้นก็คือต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านอันนั้นคือวิถีชุมชนของเขา
เขาก็จะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพื่อช่วยกันระดมค้นหา
คุณจะเชื่อไหมฮะว่าชาวบ้านก็มาช่วยกันระดมค้นหา
ทีมค้นหาอะไรก็แล้วแต่อาสาสมัครเข้ามาช่วยค้นหา
ปรากฏวันนี้สิบเอ็ดสิงหาคมทีมค้นหาก็ได้พบนางทินฮะ
สภาพที่พบอยู่เนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่บริเวณริม
ลำห้วยของภูกระโร้นรอยต่อระหว่างภูเหล็กไฟ
ตรงนี้คืออะไรมีความเชื่อมโยงเพราะเดี๋ยวไม่เชื่อมโยง
ไม่มีใครสนใจมันมีความเชื่อว่าอยู่ตรงไหน
ภูเหล็กไฟก็ตรงที่พบชมพู่ไงน้อง เห็นไหมตรงที่พบชมพู่
เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงพานางทินเนี่ยเดินเท้าร่วมกับคณะออกจากป่า
กลับสู่บ้านด้วยความปลอดภัยฮะท่ามกลางความยินดีของทีมค้นหาเนี่ย
ในที่สุดแล้วผู้กำกับการสภกกตูมเปิดเผยว่าขอบคุณทีมค้นหาทุกจุดที่ร่วมใจกับปฏิบัติ
การค้นหาผู้หลงป่าฮะนับว่ามีโชคดีที่ได้พบตัวผู้พลัดหลงได้เร็วพร้อมกับขอเตือนชาวบ้านที่หาของป่าทุกแห่งในพื้นที่ช่วยกันเฝ้าระวัง
และขอให้ประสานเจ้าหน้าที่หน่วยป่าไม้ในท้องถิ่นเนี่ย
ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ความชำนาญในพื้นที่
เพราะอะไรการเดินอย่างนี้ต้องมันต้องมีเครื่องมือเดินป่าพี่
ทิศอุปกรณ์ครบถ้วนควรไปเป็นกลุ่ม
นะแล้วก็มีเครื่องมือสื่อสารเนี่ยไฟส่องสว่างจะต้องมีอาหารน้ำดื่มสำรองเนี่ยจะต้องเพียงพอโทรศัพท์ควรชาร์จให้เต็ม นะครับควรแจ้งพิกัดไว้หน่อยนะอันนี้คือก็ ความรู้ พื้นฐานถูก อืม นี่ นางไป กันสองคนพี่น้อง แล้วอยู่ๆเนี่ยก็แบบว่าก็ก็ยังอยู่กันนะนะ หลงไป คนเดียว
ตะโกนกันไปมาก็แยกแยกทางกัน ไปหาพอแยกกันไปแยกกันอืม
มาเสร็จแล้วก็ตะโกนบอกว่าอ้าว ฝนมันจะตกแล้วไปกันเถอะกลับ
ก็ยายตัวพี่หรือตัวน้องไม่รู้แหละก็เดินลงมาแต่ว่าอะ พี่ไม่ลง
ที่พบศพน้องชมพู่แต่อย่างใด ไม่ใช่ แต่ผลปรากฏว่า เพราะอะไรรู้ไหมทำไมนางถึงได้หลง นางบอกว่าลมมันแรง
ฝนมันจะตกไงลมมันแรงนางก็เลยไปอยู่ที่พัก
ควายหรือที่พักที่พักของสัตว์น่ะเออนางก็เลย
หลบอยู่ที่นั่นแล้วก็หลบไปตั้งแต่ตอนเย็นนะ ตอนที่จะลงเนี่ยมันก็คือประมาณ
จะหกโมงอะไรอย่างเงี้ยห้าห้าหกโมงแล้ว ไม่นางก็หลบหลบฝนเพราะว่าเพราะว่าพายุมันมา
หรืออย่างนี้ไงผลปรากฏว่านางก็ยังยังหลบอยู่อย่างนั้น
จนกระทั่งทุ่มหนึ่งเนี่ย นางพี่สาวหรือน้องสาวไม่รู้ก็มาถามบอกว่า
เอ้ายังไม่กลับบ้านเหรอก็บอกว่ายังยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ก็เลยไปแจ้งนี่ไงเดี๋ยวไปแจ้งพอไปแจ้งทุกคนก็เลยออกไปหาตอนนั้นก็ลมก็คงจะสงบแล้ว
แต่นางเนี่ยก็ไม่ได้เดินออกมาเพราะอะไรมันมืด มันมืด
แล้วคนไปหานี่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนกระทั่ง
ใช่มืดคือมืดเลยนะแล้วมันไม่ใช่เดือนหงายอะเธอเข้าใจไหม
ฉันเพิ่งไปเดินมาแองจี้ไม่ต้องกลางคืน เพราะถ้าถ้าหลงคือสว่าง
แม่มีคนถามมาว่าถ้าจะไปที่เดียวกับคุณแม่เนี่ย
ต้องจองหรือเปล่าคะต้องจองก่อนเพราะว่าเขากำหนดคนใช่ไหม
กำหนดคน เพราะเขาจะไปอาทิตย์หน้าเดือนหน้าเนี่ยต้องจองใช่ไหม
จองเข้าไปก่อนที่ที่วันเดียวภูลังกาฮะ

ดีแล้วล่ะอย่างนี้ทำถูกต้อง หนึ่งก็เรื่องโควิด เพราะว่าหนึ่งพี่
ขอร้องไม่โควิดมันส่วนหนึ่งแต่ขอร้องคือเขาบอกว่า

หนึ่งเขากลัวเรื่องแป้งเปิ้งด้วยเธอ อย่าไปกลัว เอออันเนี้ยไม่งาม
แต่พูดถึงความสวยงามอะ มันยังสวยคือแบบว่ามันยังชุ่ม มันสวยใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าเรื่องมูเตรลูใครจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ
อย่างที่เพชรบูรณ์ที่ภูหินร่องเก้าหินปุ่มลานหินปุ่มก็สวยมากนะ

พักบ้านของพระพี่นางด้วยนะเพราะตอนนั้นท่านไม่ได้ประทับแล้ว

หินร่องกล้านะ ภูหินร่องกล้าสิคะ
ขึ้นไปลงมานี่ฉันอาเจียนเลยเพราะอะไรรู้ไหม
พี่ไปค้างไปค้างโอ้ยไปเดือนละสอง
ที่ที่เป็นแบบว่าที่หลบของคอมมิวนิสต์มาก่อน
ใช่พี่หนูไป ไปถ่ายละครตลอนทัวร์ของ ที่มีบังโก้งบังเกอร์ ก็นั่นแหละค่ะไปถ่ายเพราะว่าต้องการบังเกอร์อะไรแบบนั้นนะคะ หนูเนี่ยเจอผีกลางคืนเช้าขึ้นมาถามถามป่าไม้

เดินมาเขาบอกเขายังบางคนไม่รู้ตัวว่าตายเดินมาครึ่งตัวว่ะ
ป่าไม้เขาบอกว่ากระเลงดิ้งกันอยู่ตอนกลางคืนแก สนุกจริง
อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นเรื่องของการทำโทษคุณครู
แล้วก็เกิดความเกิดระบมก็เลยเป็นไข้ขึ้นมา
วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเนี่ยนะคะ
นางขวัญนะฮะเอานางสมมุติอายุสามสิบสามปี
หลังจากที่เด็กชายเข็มนามสมมุติเหมือนกัน
อายุหกขวบเป็นหลานเรียนอยู่ปหนึ่งอยู่ที่ราชบุรี
ถูกครูประจำชั้นซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยทำโทษ
แล้วก็ใช้กิ่งไม้นี่แหละค่ะเขี้ยนตีที่หลังด้วยที่แขนด้วย
ก็อย่างที่เห็นนะคะเป็นแผลปูดขึ้นมาแตกด้วยแดงด้วยนะ
มีอาการไข้ขึ้นเลยทันทีเพราะว่าคงจะเจ็บปวดนะนะกับบาดแผล
ส่วนสาเหตุเนี่ยครูเขาก็บอกว่าก็หลานเธอเนี่ยมันดื้อสน
ชอบแกล้งเพื่อนไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ยังอ่านหนังสือไม่ได้อีกด้วย
ซึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยหลานก็เคยถูกครูเนี่ยนะคะทำโทษเนี่ย
ทำร้ายร่างกายโดยการหยิกจนเขียวช้ำด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนั้นตนไปแจ้งกับผู้อำนวยการโรงเรียนให้รับทราบ
แล้วก็ได้มีการเจรจากลายเกลี่ยกันนะคะแล้วก็ทำบันทึกเอาไว้นะ
ส่วนครูเนี่ยก็ขอโทษแล้วก็บอกว่าเออจะไม่ทำอีกแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันยอมไม่ได้แล้วเพราะว่าครูเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ
ยืนยันว่าเรื่องเนี่ยจะต้องเอาเอาเรื่องให้ถึงที่สุดกันเลยทีเดียว
เพราะว่าเด็กเนี่ยภาวะไม่กล้าที่จะไปโรงเรียนกันเลย
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะได้รับเรื่องเนี่ยนะคะ
ประธานมูลนิธิปวีนาเนี่ยเขาก็ได้ประสานงานกับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุธิพงศ์พงประพาอำภัย
ก็นัดหมายให้มาเจอกันให้หมดเลยทั้งน้าทั้งหลานนะ
นัดสอบสวนนะฮะสหวิชาชีพดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ครูด้วย
ตนได้เชิญผู้บริหารโรงเรียนมาด้วย
ครูที่ก่อเหตุด้วยผู้ปกครองด้วยเด็กด้วย
เอามาคุยกันสอบถามเรื่องราวซิว่ามันเป็นมายังไง
ซึ่งครูเนี่ยเขาก็ยอมรับนะเขาก็ทำโทษจริงอะ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะพลั้งมือมือหนักไปหน่อย

ส่วนผู้ปกครองเองก็เห็นว่าเป็นการกระทำที่มันเกินกับเหตุ
แล้วก็จากการพูดคุยกับผู้ปกครองก็ได้ยื่นข้อเสนอ
คือให้ครูเนี่ยย้ายออกจากโรงเรียนนี้ไปซะ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะทางผู้ปกครองเนี่ยได้ดำเนินการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทางนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาของเขตสองจังหวัดราชบุรี
นะคะเขาก็ได้ดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเอ่อข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก่อนที่จะมีข้อสรุปเพื่อที่จะลงโทษทำตามวินัยต่อไปให้เรียบร้อย
จริงการทำโทษบางทีครูเขาก็อารมณ์เสียมั้งว่า
คือถ้าตอนตีแล้วเป็นอารมณ์โกรธเนี่ยเด็ก

อย่างเราตอนโดนตีครูจะอธิบายก็โดนรุ่นหนูก็โดน โดนโดนแล้วก็โดน
บายก่อนว่าเธอทำอะไรแล้วก็ตีกี่ที

ครูเองเนี่ยอย่างเราเองเราเคยเป็นครูไง

อยากให้มันได้อะทำไมไม่ได้

เวลาสอนเนี่ยเด็กประมาณ สามสี่สิบ คน

เมื่อก่อนเราสอนนะเด็กเนี่ย
เราอยากให้มันไปพร้อมกันให้ได้
แต่มันระดับของของสมองเด็กเนี่ย

พี่สอนอะไรอะ สอนแต่งหน้า อืม
พร้อมกันได้เหรอมันต้องให้พร้อมกันสิ

สอนที่จุฬาก็เคยนะมหาลัยกรุงเทพเนี่ยก็เคยทำ
ช่วงหน้าข่าวที่คนอยากจะฟังตอนนี้คือ

ที่คุณอยากจะรอฟังว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นเจนนี่เรียลลิตี้แล้วจริงๆตอนนี้ไม่จบจริงๆเดี๋ยวช่วงหน้าฮะ ค่ะเมนูไก่หลุมของหม่อมถนัดแดกนะคะอันนี้เป็นชื่อเขา ไม่ได้พูดหยาบคาย
ด้วยการเอาไก่ไปฝังไว้แล้วโผล่มาแต่คอมาแต่หัว
แล้วก็หยอดน้ำกะทิเข้าไปเชื่อว่าจะทำให้ไก่ชุบนุ่มด้วยกะทิ
ชุ่มเนื้อเนี่ยจะนุ่มด้วยกะทิชุ่ม
ก็ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตจึงถามผู้รู้ส่วนในการถ่ายทำเนี่ยเป็นการจำลองขึ้นมามิได้มีเจตนาในการกระทำเพื่อให้ไก่บาดเจ็บ หรือได้รับอันตรายแต่อย่างใดแต่ทำเพื่อให้เห็นวิถีการทำอาหารของชาวบ้านในอดีตที่มีมาช้านานตามข้อมูลที่ได้เคยอ่านมาหรือว่าได้ทราบมาไก่ดังกล่าวเบื้องต้นทราบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านที่เลี้ยงมาเพื่อทำอาหารเอ่อทำอาหารในชีวิต ทำอาหารการกินในชีวิตตามวิถีชาวบ้านอยู่แล้วไก่ทั้งสองตัวที่ใช้ถ่ายตอนนี้ก็ยัง มีชีวิต อยู่เป็นปกติ มีชีวิต อยู่
เหตุและแจ้งความเพิ่มกับเจ้าของเฟซผู้ร่วมจัดทำและก็ที่สภ.แม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ด้วยหลังจะเป็นข่าวเพจหม่อมถนัดแดกก็ขอโทษประชาชนบอกว่าเป็นการเสนอวิธีการพื้นบ้านในการทำเมนูไก่หลุมเท่านั้น
ส่วน เฟซบุ๊ก เจ้าของสถานที่ก็อ้างความจริงเบื้องหลังการถ่ายทำรายการนี้มีได้เป็นเช่นนั้น
แต่ตัวคลิปและภาพพร้อมกับคำบรรยายในรายการนั้นนำเสนอชัดเจนของสภาพไก่ที่ถูกฝังมาแล้ว
สองอาทิตย์ อ่าไม่เหมือนกันนะฮะสีจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งและมีการปรุงอาหาร
เป็นอาหารฉีกเนื้อเมนูไก่หลุมกินอย่างอร็ดอร่อย ถ้ายังแถอีกว่าไก่ที่เอามากินไม่ได้ถูกฝังหรือเบื้องหลังไม่ได้เป็น
ฉะนั้นเท่ากับยอมรับว่ารายการเนี่ยเป็นการถ่ายทำด้วยการโกหกหลอกลวงประชาชน
ก็โดนอีก ก็โดนอีกอยู่ดี ก็โดนอีก อืม
เพราะฉะนั้นโดนสองเด้ง เพราะว่า ก็แต่ก็ยูทูบเบอร์ก็มันก็เป็นบทเรียนเหมือนกันนะฮะ นะฮะ
ว่าทำอะไรกันอย่างนี้บางคนก็บอกเออมันก็ต้องแยกอันนี้คือเขาบอกถ่ายทำ
แต่วิถีชาวบ้านมันมีจริงไหมแองจี้ ไม่รู้ฝังไว้สองอาทิตย์นี่ไม่รู้อะ ฮะ
ไม่หนูก็ไม่เคยกินเมนูนี้อะ ฉันก็ไม่เคยได้ยินเลยนะ อะกุ้งเต้นล่ะ
กุ้งเต้นไม่เกี่ยวกัน กุ้งสดๆแล้วบีบมะนาว กุ้งเต้นเนี่ยมันก็ที่บีบ เป็น
อันนั้นคือของกินของสดนะ แต่เขาบอกว่ามันก็อาจจะมีแต่ก็
มันโหดเขี้ยมทารุณไปไงถ้าเอาจริงอะ กินยังดิ้นดิ้นอยู่นะเอา
คนไทยทั่วทั่วไปไม่กินนะเอาทั่วทั่วไปนะแต่ว่าถ้าคนพิสดาร
แล้วก็มีแหละก็อย่างกุ้งเต้นเนี่ยก็ถือว่าพิษดารนะ แต่ถ้าสมมติ
เอาจริงเมื่อก่อนมันก็คงจะมีเมนูโหดร้ายทารุณอย่างนี้คงจะมีเยอะ
อุ้งตีนหมีที่จะต้องเอาลิงมาแล้วต้องกินสมองมันมันก็มีจริงนะ
แต่ก็เมื่อยุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันก็ความทรมานพวกนี้มันโดนจับตามองไง
คือสัตว์ที่เลี้ยงเป็นอุตสาหกรรมอาหารมันก็มีเพียงพอแล้วไม่ต้องไปทรมาน ทั้งลิงทั้งไก่ขนาดนั้น

หมีใน ในเมืองในป่าเราเยอะมากแล้วก็พรานก็ยังดัดมามีคนกิน มี
ยังมีกินอยู่ตัวนิ่มอย่างนี้อะ

ใช่สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็สอนเราว่า
อะไรอีกอะหนูทำไมเธอเอาคำพูดพระพุทธเจ้ามาสอน
เราต้องกินเพื่ออยู่แล้วอยู่เพื่อกินนะแม่
กินเพื่อให้เราอยู่ได้เพื่อได้ศึกษาธรรมะ
หมั่นไส้ดอกไม้มันนะแต่ว่าไม่อยากพูด
เอาจริงคุณแม่ อยากรู้ว่า หยุดกิน

แต่คุณแม่ชอบให้เป็นเหยื่อให้เขามาล่า

มา อีบ้า

เข้าพระเข้าเจ้าไม่ได้ช่วยอะไรเลย

ล่ะ เอ้า พี่ เอามามา ต่อต่อ

ผีมงผีม้าผีเมียวแองจี้ยิ่งเป็นคน

สูงเนี่ยก็จะจะมีศาลพระวออยู่ทุกคนก็ต้องแบบจอดไหว้ เมื่อก่อนย่าฉันเคยพาไปไหว้เด็กๆเลยอะเคยพาไป ผู้ เออไม่เคยไป
สื่อข่าวเนี่ยเขาเดินทางไปยังเจ้าพ่อพระวอที่บ้านวาเล่จังหวัดตากเนี่ยเอาตรงนี้มันอยู่ที่ไหน
ติดชายแดนไทยเมียนมาร์เนี่ยปรากฏว่าหลังจากทราบข่าวรูปหล่อบูชาของเจ้าพ่อพระวอเนี่ย
จริงแล้วสูงสิบสามนิ้วเนื้อทองเหลืองลมดำเนี่ยอายุเนี่ยมากกว่าร้อยปีอยู่แล้ว

หนูจำได้ว่าเมื่อก่อนสักสี่สิบสมัยก่อนอายุไม่ถึงสิบเอ็ดสิบสองย่า

ใช่สิ่งครบบูชาเนี่ยได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย
ทรงสุโขทัยนะแต่งตัวแบบสมัยสุโขทัย
ที่ชาวบ้านผู้เท่าผู้แก่ที่เคารพนับถือเนี่ยก็ต่างพา
ทำพิธีเนี่ยกราบไหว้สวดมนต์อ้อนวอนให้เจ้าพ่อพระวอองค์ใหญ่เนี่ย
โดนจิตโดนใจให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนำมาคืนหน่อย ชาวบ้านเขาเปิดเผยว่ายังไงรู้ไหมครับ สวยนะ
พระวอองค์เนี้ยคนเขาบอกว่าเกิดมาเนี่ยเขาก็เห็นกันแล้ว
คือเกิดจากท้องพ่อท้องแม่อายุคนเจ็ดสิบแปดสิบเขาบอกเกิดมาเนี่ย
เขาก็กราบไหว้เป็นที่เคารพบูชาของคนในที่จังหวัดตากนะฮะ
ที่แม่สอดกันแล้วมีมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
ปกปักรักษาคนในหมู่บ้านเนี่ยให้แค้วคาดปลอดภัย

กระสุนเนี่ยตกข้างวัดฝั่งไทยสองลูกเนี่ย

นี่แหละเจ้าพ่อพระวอเนี่ยเคยแสดงปฏิหารมาแล้วหลายครั้ง
ยังมีคนคนหนึ่งนะฮะ
นางคำป้อจุ้นทาเนี่ยอายุห้าสิบแปดปีเนี่ย
เขาเป็นคนเฝ้าสารเจ้าพ่อพระวรเนี่ยเขาบอกว่า
ช่วงสายวันนี้มีรถเก๋งสีขาว
มีชายสองคนหญิงสามคนเข้ามาทำพิธีกราบไหว้

เขาบอกจุดเนี่ยความคนละมุมคนละฝั่ง
แล้วเอ๊ะทำไมทำพิธีอยู่นานนาน
กระทั่งเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินอุ้มพระวอไปเลยค่ะ

ลงมา ทำพิธีอยู่ด้านข้างบันได กล้าดี อย่างไร

แอบลักอุ้มพระวอเนี่ยขึ้นรถไปด้วย
มารู้อีกทีตอนมีคนบอกว่ามีใครไม่รู้อะ
เอาส้มกับเม็ดน้ำมันตับปลาเนี่ย
มาวางไว้แทนที่องค์เจ้าพ่อพระวอแทน
ที่เราเคยเห็น นึกออกไหม เอามาวางแทน คืออะไรอะ

แล้วก็รีบไปบอกให้เจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยในค่ายเนี่ย
นี่ขนาดอยู่ในค่ายทหาร ใช่เป็นของค่ายทหาร
ถูกให้ไล่ไปดูกล้องวงจรปิดทั้งนี้สงสัยกันว่าอาจจะเป็นพวกพวกเจ้าเจ้ามือหรือเปล่า
บางคนบอกว่าเนี่ย หลังเนี่ยรู้สึกว่าเลขมันออกตรงหลังนี่เจ้ามือเจ๊งกันเยอะเหมือนกัน
ก็เหมือน ให้มาสองงวดแล้วแม่ เป็นพวกเจ้ามือหวยหรือเปล่า เธอทรงสวยมากเลยอะ เพราะว่างวดที่แล้ว
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยนะฮะมีคนมาไหว้เจ้าพ่อพระวอแล้วถูกรางวัลเยอะ
ในหมู่บ้านก็ถูกกันเยอะในจังหวัดตากที่แม่สอดก็ถูกกันเยอะ
เจ้ามือก็เลยโกรธ เพราะฉะนั้นก็เลยมาลงโทษพระวอก็คือโดยการจับพระวอไปก่อน
แล้วเดี๋ยวเขาชาวบ้านเขาหวังว่าเดี๋ยวหลังวันที่ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวพระวออาจจะกลับมา เขาว่ากันว่าอย่างนั้น
ชาวแม่สอดชาวจังหวัดตากเป็นยังไงกันบ้างฮะ
ขอดูข้อมูลตรงนี้แป๊บนึง อ่าหนูส่งค่ะคุณแม่ อ่าหนูส่งมาค่ะลูก
หลังจากนำรูปหล่อเนี่ยกลับมาไว้ที่บ้าน เล่าทั้งน้ำตาเลย
เขาเล่าตามว่าได้ยินเสียงเจ้าพ่อ
มากระซิบบอกว่าตำรวจนำตัวดำเนินคดี
ตำรวจเนี่ยนำตัวดำเนินคดี
จากกรณีเนี่ยชายหญิงห้าคนก็ขับรถมานะฮะ
เข้ามารักรูปหล่อบูชาเจ้าพ่อ พระวอเนี่ย อ๋อมาเป็นคณะ
นะฮะยาวทั้งหนึ่งบรรทัดปรากฏว่า งานละเอียดเอาไปเนี่ย
มารู้อีกครั้ง ถูกขณะที่ชาวบ้านหลายคนบอกอีกไม่นานเนี่ย เอาไว้ที่บ้าน
ชาวบ้านเขารู้อยู่แล้วเอาไปเถอะเดี๋ยวก็เอากลับมาชาวบ้านเขารู้กันนะ
ชาวบ้านเขาไม่ได้ตื่นเต้นแต่เขาเสียใจไหมคือของที่เราเคยกราบไหว้มาตั้งแต่เกิดเนี่ย
เขาก็เสียอกเสียใจ ถูกวันนี้นะฮะนายกอบตวาเล่เนี่ย เอาส้มกับน้ำมันตะปามา
เปิดเผยว่าเขาทำอะไรกันก่อนอย่างแรกเขาทำพิธีสาบแช่งกันก่อน
เขาทำพิธีสาบแช่งผู้ที่ขโมยพระวอไปปรากฏว่าช่วงเช้ามีคนนำพระวอมาคืนฮะ
ที่อบตคือเอาง่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้นำตัวนายโอภาสขอสงวนนามสกุลไว้แล้วกัน
อายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยชาวจังหวัดอุตรดิษฐ์พร้อมภรรยาเนี่ยมาที่อบตวาเล่เนี่ย
เพื่ออะไรครับทำการสอบถามว่าเฮ้ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำทำไม
เขากล่าวทั้งน้ำตาว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไปกราบไหว้เจ้าพ่อพระวอ
รวมทั้งทำประกอบพิธีบุญเหมือนได้ยินเสียงเจ้าพ่อมากระซิบว่า
อืมเพราะในเนี้ยมีแต่คนกินหมูกินไก่ไม่เหมาะแก่การทำพิธี
จึงนำไปทำพิธีที่บ้านพักฮะเพราะพวกตนเนี่ยกินเจกันหมด
คนที่ เอาไปเนี่ยกินเจกันหมดเลย พอตกกลางคืน ท่าน ท่านล่ะ
เหมือนพวจะบอกว่านำมาแล้วต้องรีบนำไปคืนที่เดิมนะ
เพราะมีคนตามจึงได้ให้คนเนี่ยนำมาคืนในที่ดังกล่าว
นำตัวนายภาพไปทำการสอบสวนทำประวัติที่สพพบพระก่อน
แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะนี่ล่าสุด

ไม่แต่เรื่องอย่างนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะร้านเสริมสวยร้านหนึ่งนะ
เขาก็จะมีแบบว่ารูปเด็กนะนั่งอยู่เนี่ยนะ
เป็นแบบคุดคู้อย่างเงี้ยนะแล้วดูสวยมากเลยนะ
แล้วตั้งอยู่นานมาก แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยอยู่ก็หายไป
ผลปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยคงแฮปไป แล้วลูกค้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเอามาคืน
เพราะบอกว่า ได้ยินเสียงเด็กเนี่ยวิ่งกุกกุกกุกกุกกุกทั้งคืนโดยไม่ได้นอนเลย
ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์คือของประดับเนี่ยเหรอ
เป็นของ ศักดิ์สิทธิ์ เออมีมีของ
วิ่งกุกทั้งคืนเลยนะบอกไม่ไหวแล้ว

ใจคิดอะไรตอนขโมยเข้าไปนี่คือขโมย
มาคืนคืนตรงไหนรู้ไหมเอาไปทิ้งไว้ในห้องน้ำ
เพราะกลัวจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนแฮ็กไป

แล้วไฮโซทั้งนั้นเลยนะร้านทำผมลูกค้าร้านเนี้ย

ภาพเหรอสารภาพว่าไปพูดกับใครแล้วเรื่องมัน

ก็ได้ อ้าวแล้ว ไม่งั้นไม่เอามาคืนหรอก

ฉันเดินขึ้นไปตั้งไกลบอกหากูไหว้ หากูไหว้เห็น ที่อย่างนี้มาเชื่อ
เอาก็มันวิ่งกึกทั้งคืน
เอ้าช่วงต่อไปเจนี่ได้หมดถ้าไม่สดชื่น

ไปไกลแล้วฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะไล่เลี่ยงกันไป
เคที่ดอ Charcoal Nose Cleansing Strip แผ่นลอกสิวเซียนจมูกสะใจต้องเคที่ดอเท่านั้น
เอาละฮะยังคงตกเป็นประเด็นดราม่ารายวันไม่รู้จะไปจบจะสิ้นที่ไหนเนาะ
สำหรับเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเราต้องยอมรับว่างานงานนางก็โดนแคนเซิลไปเยอะไปใช่ไหม
ได้ข่าว มีข่าวลงว่ามีมีเจ้าของงานแคนเซิล ฉันไป
ก็หนูอยู่อีสานหนูเห็นรถแห่นางนางไล่อยู่ที่คอนเสิร์ตอีสานเต็มเลยแองจี้
เจนนี่ได้หมดทั้งสดชื่นเลิกกูจะอำเภอมาอะ
นี่นี่มหากรรมอะไรเนี่ยที่ยกเลิกไป เปลี่ยนแปลงฝากกระจาย
ข่าวเรายกเลิกก็หนึ่งอันนี่อันนี้ที่ชัยบุรี
แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนางก็โดนขุดเรื่องเช่น
เจ๊แมวปรากฏว่าเจ๊แมวเนี่ยก็แบบว่าออกมาทวงหนี้
ซึ่งนางก็บอกเป็นคลิปเก่าอยู่แล้วนึกออกไหมฮะ
เมื่อสองปีที่แล้วเมื่อก่อนนางมาสัมภาษณ์กับรายการเรา
รายการท็อกทะลุดาวจำได้ไหมเมื่อก่อนนางก็เป็นคนยอมรับ
เราก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนนางต้องกู้หนี้ยืมสิน

เวลาที่นางไปโดนนู่นโดนนี่มาเนี่ย
นางก็จะแบบว่าไปหลบตามโรงแรมม่ารูดอันนี้นางเล่า
ตอนที่เขามาทวงหนี้นอกระบบเนี่ย

เกิดแบบว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาเสื้อ

พอคุณแม่พูดมาเขาบอกว่าหรือว่านางจะเอาไปขายต่อ
ก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่แต่ก็ ใช่เพราะนางไลฟ์
เอาจริงนะสองแสนนางก็เริ่มมีบีองบีเอ็มนางก็เริ่มรวยแล้วถูกต้องไหมล่ะ

ดู นางก็แวดแวดแวดแวดอยู่เนี่ย จริงเหรอแม่ ไม่รู้
พูดอย่างนี้ เอาง่ายๆซึ่งคนก็ไปจับจับจับจับจับจับผิด นางทุกอย่างเพราะว่านางทำรายการออนไลน์ด้วยถูกต้องไหม
แล้วปรากฏว่ามีการไปขุดวิรกรรมเก่าของนางมาทั้งหลายเนี่ย
แล้ว ก็บอกว่างานก็เลิกจ้างไปเยอะ
แต่ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยคงหนีไม่พ้นเนี่ยคลิปที่สาวเจนนี่เนี่ยแหล่งใต้เลยนะฮะ
ถึงเจ้าที่ว่าก็ไม่มีอะไร มากเจนี่อยากจะฝากนะคะยา วดีจัง
ไอ้พวกที่ให้ตังค์มายืมแล้วมาทวงเนี่ยนี่แสดงว่ารวยไม่จริงใช่ไหมคะ
ให้ยืมแล้วมาอ้าวอีบ้าเจนนี่ ให้ยืมแล้วมาทวงเนี่ยตนไม่ให้
นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเจนนี่ก็อยากจะฝากนะคะ ไอ้พวกที่ให้ตังค์
มาแล้วถึงมาทวง นี่แสดงว่ารวยไม่จริงใช่ไหม ให้ยืมทำไรเดี๋ยว
ไม่ออก อ๋อนางคงเล่น TikTok ใช่ไหมเธอ นางเล่น TikTok คงแบบว่า ค่ะ
เอาฮา อ๋อเหรอ แต่นางเกือบสิบล้านอะ ใน TikTok นางอะสิบล้าน
แต่ตอนนี้หาออกไหมล่ะ ช่วงนี้ มีคนตามใช่ไหม สิบล้าน คนดู มันกลายเป็น
ผิดเวลาทำเล่นเนี่ย ปรากฏว่าล่าสุดเจนนี่ได้โพสต์
ต่างที่เคยอัดลงในโซเชียลเนี่ยมั่นใจในตัวเองบ้างทำตัว
เหมือนว่าฟังก็แบบคือเฟี้ยวเงาะ

เฟี้ยวฟ้า เฟี้ยวก็พวกวัยรุ่นก็เล่นอยู่ทีนึง
ก็อาจจะแบบไม่แคร์ใครอยากพูดอะไรก็พูด
เหมือนแบบทุกวันนี้แข่งกันแรงอะเอาง่าย

แบบเด็กออนไลน์ทุกคนแข่งกันแรง แข่งกันแรง

เดี๋ยวสมมุติถ้าย้อนไปวันนั้นที่คุณแม่เล่าให้ฟังที่บอกว่า
พอคุณแม่บอกน้องที่ว่าให้เอาไปเคลียร์กันหลังบ้าน
ซึ่งน้องก็ยังยืนยันว่าก็หนูไม่ผิดอะ

ว่าที่ว่าตาไข่วัดเจดีเนี่ยทัวร์ไปเยอะแล้วอะ

ก็ใช่ไง เออจริงจริง

นี่วันนี้ไข่ช่วยมึงไม่ได้แล้วล่ะจะพูดอย่างนี้
ต่อให้ไปเล่นคอนเสิร์ตให้ไข่ดูไข่ช่วยไม่ได้แล้วเจนนี่

วันนั้นนางที่นางโทรศัพท์หาฉันไงเจนนี่เจนนี่

ไม่รู้ก็หนุ่มก็โป๊ะหัวเราะไง

เจนี่ลูกหนูเชื่อไข่ใช่ไหมลูก
แต่คนนี้ไข่คงไม่ช่วยหนูแล้วล่ะลูก
ช่วยไม่ได้แล้วหนูต้องช่วยตัวหนูเองแล้วล่ะ

เพราะอาจจะแบบว่านางโดนหนักมาเป็นเดือนเนี่ย

เกือบนะเกือบแล้วเกือบเกือบแล้วล่ะ

ปรากฏว่าเขาบอกขอโทษนะคะ

ซึ่งนางก็ยังยืนยันว่าทั้งหมดเนี่ยคือคลิปเก่า

ทุกอย่างทำไปเพื่อความบันเทิง
ไม่มีเจตนาคิดร้ายกับผู้ใดทั้งสิ้น

น้องสาวของเขาเนี่ยวันนี้ก็โดนไปด้วยนะฮะ

ปรากฏว่าอันนี้นึกออกมาเป็นเล่นหนัง

ถ่าย ไม่ได้ อันนี้ผิด กฎหมายนะอันนี้ก็ผิดกฎหมายเลยลูกค้า

เห็นตัวเองเห็นตัวเองอยู่บนจอ

ขายมาเคยอะไรหรอกแต่ว่า นั่น แหละมันผิด เออนางไม่ ได้หรอกแต่ ไม่หรอก
เวลามึงผิด เวลาผิด เออ ตอนนี้ ไงล่ะ ตอนนี้ด้วย

ถูกนางก็บอกนางตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เล่น
หนังแค่เห็นตัวเองอยู่ในจอ
กรณีนี้หนูว่าคนที่จะแนะนำน้องเจนี่ได้ดีที่สุดนะคะ

อ๋อเพราะคุณจะกำลังบอกว่าม้าทัวร์ลงบ่อยอย่างนี้เหรอ?
ใช่ ฟังไหมล่ะ นิ่งเงียบไว้เลยลูกเอ้ยนิ่งเงียบ นิ่งเงียบได้ดีที่สุด
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้ามันผิดเนี่ยออกมาขอโทษก็คือ จบ อ่า
ถ้ากระแส มันแรงไม่ผิดก็นิ่ง ไว้ นิ่งก่อน ถ้าผิดนะเอ่อ ถ้าไม่ถ้าไม่ผิดนะก็นิ่งไว้
หรือว่าถ้าผิด ก็ต้องขอโทษซะแล้วก็นิ่งเงียบไว้เลย ขอโทษซะ
ก็แค่นั้นเองจบง่ายๆของอะไรก็แล้วแต่นะถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าตรงไปตรงมาเนี่ยนะ
มันไม่มีทางที่จะแบบว่าผิดหรอกอันนี้น่ะ ไอ้ไข่เนี่ย ก็ไม่ต้องมาช่วย
เราต้องช่วยตัวเรา เอาไข่ไม่ช่วยแล้วเหรอ
ไม่หมายถึงถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าเขานับถือก็ตอนที่ฉันสัมภาษณ์น้องอะ
น้องเขาบอกอุ้ยไอ้ไข่แบบสุริสุดเดชแต่ตอนนี้เนี่ยไอ้ไข่ก็ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้
เราต้องช่วยตัวเราเองก่อนเป็นสัจธรรมที่สุด
คืออะไรที่มันไม่ถูกต้องก็แค่ไขให้มันถูกต้อง
ยอมรับผิดไปซะก็คือจบนึกออกไหม
แล้วก็นิ่งเงียบซะแล้วก็ค่อยฟื้นฟูในเรื่องการทำดีต่อไปเรื่อย
ให้เขาเห็นนะว่าเรากลับมาทำดีแล้วก็แค่นั้นเอง

ฉันเองเนี่ยนะฉันไม่ได้ทำผิดนะ
ฉันทำถูกแต่ฉันโดนทัวร์ลงนะ
ฉันยังต้องเงียบเลยอะเธอนึกออกหรือเปล่า
ไม่งั้นมันจะไม่จบ จะแบบ คนที่ต้องการด่าเขาก็จะด่าไปเรื่อยเออ ไม่งั้นก็ไม่จบสักที
เขาไปเรื่อยแหละยิ่งสนุกปากใหญ่เลยแล้วเขาไม่มีตัวตนไงเขาก็เขียนด่ากันโครม
นะฟังคุณแม่ไว้นะ
แค่นั้นนะนี่ฉันไม่เคยพูดถึงน้องเขาเลยนะ
ในฐานะที่ว่าเคยพูดคุยสัมภาษณ์ในในสามแซ่บ
แล้วเรามีความรู้สึกเราปราบปลื้มเด็กคนนี้
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบต่อสู้ชีวิต
แล้วก็เก่งมาได้แล้วก็มายืนหยัดได้ถึงนะตรงนี้นี่เรา
แต่เราก็ไม่เคยที่จะต้องไปแบบว่า

เวลามันมันเดินทางมาจนถึงจุดสุดยอดเนี่ย

ให้เขาบ้างก็มีรับเขาบ้างก็มี

เขาบอกว่าเหรียญมีมีสองด้าน ใช่ อะไร แม่พูดเสร็จปั๊บคุณมาสวยจังเลยค่ะวันนี้
ไม่ลงใช่ไหม ทัวร์ไม่ได้ลงใช่ไหม มาลงดิฉันเลย
แก่ขนาดนี้แล้ว เอาเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาอัปเดตกันต่อ
นี่ แฟนคลับเซเว่นค่ะ นักล่าของพรีเมียมฟังทางนี้นี่
เริ่มแล้วสำหรับแคมเปญยอดฮิตจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เทศกาลสะสมสแตมป์
และปีนี้ไม่ธรรมดาเหมือนเคยนะคะเพราะนอกจากจะเอาสแตมที่ไปซื้อของในร้านแล้วเนี่ย
ยังแลกของพรีเมียมน่ารักน่ารักได้แล้วด้วย เนี่ยนะฮะ ยังเอาสแตมป์มาเป็นส่วนลดแทนเงินสด มีเดินแบบอีก
ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ด้วยราคาพิเศษมากๆ
ตุลาพฤศจิกาสามสี่เดือนเลย
หน้าบ้านคุณมีเซเว่นอีเลเว่นอยู่หน้าบ้านคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
รีบสะสมสแตมกันแล้วเอาไปใช้ให้คุ้มได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพัน
ทุกสาขา นี่ อันนี้เลิศ วันนี้แลกเท่าไหร่วันนี้แลกเท่าไหร่

คุณไปเซเว่นหน้าบ้านคุณคุณก็จะเห็นเองนะฮะหรือเข้าไปดู

ไม่จะบอกว่าชุดปิกนิกของเราพร้อมแล้ว
เราไม่ต้องกลัวคุณแม่เห็นไหมเอาชุดนี้ขึ้นไปภูลังกาอยู่กับแปดเก้าคนเต็มที่นี่
สวยค่ะ แบกได้นะ ไม่ใช่เดิน
ก่อน นะลาแล้ว ตะกร้าพับได้หน่อยอะ นี่ อะนะเอาเอามา เธอไปใส่ เยอะๆแยะๆออก ตะกร้าพับได้ คุณแม่ถือ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอา เลยเลยมา หนึ่งนาที เอาตายแล้ว หมดเวลาแล้ว เอาเอา เอาเอา
ขอเวลาหน่อยนะมี ไทยรัฐนิวโชว์รอแป๊บนึงนะฮะ พับพับลงไปพับลงไปพับ เขาทำได้หมดคุณแม่นี่ไง เก็บของได้เยอะจะบอกให้มันเก็บของได้เยอะ ไหนอะไร รถได้เลย เออ
ลาแล้วค่ะ ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นหน้าบ้านคุณนะฮะ
สวัสดี ค่ะ พฤศจิกายน นี้ไปครับสวัสดีฮะ